ส่วนข่าวนี้ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะสวนสาธารณะคุณ
กลายเป็นว่าผู้หญิงไปใช้บริการที่สวนสาธารณะใช่ไหม
ไปพักผ่อนหย่อนใจเจอผู้ชาย

เขามาพูดลักษณะที่
ลักษณะพูดไม่ค่อยดีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศด้วย
ลองฟังหน่อยไหมคะอัดคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ดูเสียงสิเสียงเขากลัวมากเลยนะ

ผู้หญิงที่ไหนเดินไปเจอแบบนี้ในสวนสาธารณะ
ก็ต้องกลัวนี่ขณะเธอมากับเพื่อนนะ
เธอเล่าให้ฟังค่ะที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง
ขอนแก่นเนี่ยเธอกับเพื่อนไปเที่ยวก็ไปพักผ่อนปกติแหละ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรคุณผู้ชม

ปรากฏว่าเขามานะเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดลอย
ก็พูดเรื่องปัญหาบ้านเมืองพูดเรื่องยาเสพติด
จะให้จับใจความเป็นเรื่องเป็นราวจับใจความไม่ได้จริง
หลังจากนั้นก็ใช้คำพูดเหมือนกับคุกคาม
เรื่องเพศเรื่องความปลอดภัย
ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่กับเพื่อนก็กลัวสิคะ

และคลิปที่นำมาโพสต์เนี่ยไม่ได้จะต่อว่าสวนสาธารณะนะ
แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจตรามาดูแลหน่อยได้ไหม

นำตัวเข้าไปบำบัดรักษาหรือว่าส่งให้ญาติดูแล

กลัวว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยนะคะ